แวะไปเยี่ยมหมอดีซ่า ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีอากาศเปลี่ยน เวียนหัวรับฤดูใหม่
เดือนพฤศจิกายน รักหลิ ชอบหลิ
คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกุลเฮลาโวโอ้โหวงแรง
เพราะสุขภาพชาวกุมมาแรงแซงลมหนาวซะเหลือเกิน
ดึงสติหน่อยเพราะโอกาสจะประสบอุบัติเหตุมีสูงพอๆกับไขมัน
จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวโดนเฉาะเอ้ยโดนเจาะเลือด
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็จะได้ทำฟัน
เอาเป็นว่าดูรวมๆแล้วได้ตรวจทุกตรง
แนะนำให้พักผ่อนให้มากขึ้น
ไปเตรียมเบิกค่ารักษาพยาบาลจะดีกว่า
อันดับสี่ราศีสิงศ์เคมเคมเคม
มีเกณฑ์ได้เคลมประกันค่ารักษาพยาบาลเบอร์ใหญ่
เพราะอาจจะประสบอุบัติเหตุจากการไม่ระวังของคนอื่น
โดนลูกหลงให้เจ็บตัวอากาศเปลี่ยน
จะได้เปลี่ยนไปพักตากอากาศที่โรงพยาบาล
มีทีมหมอมาบริการ จิ้มเข็ม วัดไข้ เจาะเลือด พันแผลให้ครบ
ชาวสิงห์ควรจะมีสติไหว้พระเสริมดวงเพื่อถอนหนักให้เป็นเบาบ้าง
อันดับสามราศีพิจิกซอนยอนเอ้ยบอนสอนกับดวงชีวิตชาวพิจิก
ดวงมีปัญหาด้านความเครียดวิตกกังวลจากเรื่องคานเฮ้ยเรื่องงาน
ปังกันกระจุยในไตรมาสสุดท้าย ก็แน่นอนว่าต้องส่งผลเป็นไดเรกเนตเศษ
ตือดึงต่อสุขภาพร่างกาย ให้ปวดหัว คอ บ่า ไหล่ ไปนวดชั่วโมงละร้อยยี่สิบ เสียเงินอีก
ก็ย้อนกลับไปให้ปวดหัวอีก หลีกลุมใจแทน ต้องทำใจนะ
อันดับสองราศีธนู ภาวะโรค ลาลาลาลาลา love you แหมรองซะต้นฉบับก็ยังมีงองูสองตัว
งงชาวธนูต้องปลงปล่อยวางเพราะช่วงนี้ความเครียดจะรุมเร้าเข้ามาทำให้เจ็บป่วย
ต้อนรับแฟชั่น winter เครียดจากเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องเงิน แต่ภาวะหัวใจดี
พอมีกระชุ่มกระชวยได้บ้าง เรื่องอะไรที่คุณไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง
จะได้ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะจ๊ะ
อันดับหนึ่งราศีมังกรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาวมังกรเอ้ยจะถูกใส่ร้ายหรือเรื่องที่เคยก่อไว้ให้ปวดหัวมาก่อน
จะยูเทิร์นมาทิ้งทวนให้เครียดหนัก
ต้องใช้หมองนั่งมาที่แก้ปัญหาที่มีแต่คนเทเทเทเข้ามาซุมใส่
ส่งผลให้เครียดลงกระเพาะลำไส้เครื่องในโอยต้มเลือดหมูจานหนึ่ง
โดยรวมของร่างยานแม่แหมน่าเห็นใจ หลี่แนะนำให้พักผ่อนพักใจ
ให้เวลากับตัวเองบ้างแล้วสุขภาพที่ดีจะตามมา
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศี
อากาศเปลี่ยน เวียนหัวรับฤดูใหม่
เดือนพฤศจิกายน เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
เลยต้องขออ่อยให้คุณหมอขามาดูแล
อิอิลุกหลีรับหน้าหนาวจางเหมือนเดิม